ส่วนข่าวต่อไปนี้นะคะอาจจะสะเทือนใจคนรักสุนัขสักหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็โทรแจ้งหน่วยกู้ภัย

นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมคะ นี่คือเจ้าฟีโน่สุนัขพันธ์ไทยเพศเมียอายุประมาณ สิบ ปี
กำลังถูกงูเหลือมขนาดใหญ่กลืนเข้าไปในปากค่ะ
หลังจากที่งูเหลือมตัวดังกล่าวรัดเจ้าฟีโน่จนหมดลมหายใจ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพสะเทือนใจที่สุด
เท่าที่เจ้าของอย่างนายสุพัฒน์พุ่มสิริอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ยพบมาค่ะเพราะว่าตัวเองนั้นไม่สามารถช่วยเหลือสุนัขแสนรัก

กว่าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึงนะคะ
งูเหลือมก็เขมือบตั้งแต่ช่วงหัวของสุนัขไปกว่าครึ่งตัวแล้ว
เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปจับงูก็ปรากฏว่า
งูเหลือมตัวดังกล่าวได้ขย่อนสุนัขออกจากปากแล้วก็รีบเลื้อยหนีไป
แต่เจ้าหน้าที่ไวกว่าค่ะใช้เชือกแล้วก็อุปกรณ์จับงูเหลือมเอาไว้ได้
ความยาวของงูเหลือมตัวนี้เนี่ยนะคะวัดแล้วก็ได้ประมาณเกือบห้าเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำใส่กระสอบเพื่อที่จะเตรียมนำไปปล่อยคืนธรรมชาติ
ส่วนซากเจ้าฟีโน่นะคะเจ้าของเตรียมนำไปฝังหลังบ้าน
นางสาวกมลพันธ์เขียวหวานอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกสาวเจ้าของบ้านบอกว่า
เมื่อคืนขณะนอนอยู่ชั้นบนของบ้านประมาณตีสามซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตก
ก็ได้ยินเสียงเจ้าฟีโน่เห่าเสียงดังลั่นตามด้วยเสียงร้องอย่างเจ็บปวด
จากนั้นเสียงก็เงียบหายไปกระทั่งช่วงเช้าก็เลยลงมาดู
ก็พบกระถางต้นไม้ที่ปลูกไว้ชั้นล่างล้มกระจัดกระจายค่ะ
เมื่อเดินไปดูด้านหลังบ้านก็พบงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังกินเจ้าฟีโน่
สุนัขแสนรักกันนะคะก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับงู
สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเดือนที่ผ่านมาก็เคยมีงูเห่า
ความยาวประมาณสักห้าเมตรเลื้อยเข้ามาจากบริเวณหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันมาจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วหนึ่งตัว
ส่วนสาเหตุที่พบงูบ่อยครั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยคาดว่า
เป็นเพราะด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของบ้านเป็นป่ารกทึบ
ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำท่วมขังฝนตกทำให้สัตว์เลื้อยคลาน
อาจจะหนีน้ำเข้ามาในบ้านของประชาชนได้ค่ะ